แล้วแม่ว่าไงบ้างครับ เรายังไม่ได้บอกแม่ว่าจะให้
เอา กับ อะกับ กับภาพที่ออกมาตอนหลังๆหลายคนสงสัยว่าอะเริ่ม เออ ไม่ใช่เราเล่น

ดีครับ เหมือนว่า เหมือนตอนแรกเราคบกันเร็วด้วย

ไม่ชอบก็ต้องมาบอกกัน ตอนนี้เรียกว่าเริ่มมา มันเริ่มมันเริ่มยังไง ก็กลับมาคุยกันครับคุยกันคุยกันแต่

ไม่ได้ไปด้วยกัน อ่าจริงๆผมว่า เอา สาบาน ต่อหน้าบันไดเลื่อนของเซ็นทรัลเวิลด์นั่นแหละอะ

จริง ผม ไม่จริง อ้าว ที่พูดมา

เราก็รู้ว่าเขาไปแต่เราก็ไปของเราด้วย

ก็ไม่เชิงตามแต่ว่ามันมีเพื่อนไปอยู่แล้ว
เพื่อนในกลุ่มเราก็ไปเราก็เลยไป
พอไปถึงแล้วก็แบบเฮ้ยอยู่หัวหินเหมือนกันเลย
เออแต่หาดมันกว้างมากเลยนะมันมุมเดียวกันหมดเลยเนอะ เอาละอันนั้นเรานัดไง ดูเป็นละคร อ๋อ
เนาะ ฮะดูเป็นละคร เฮ้ยเฮ้ยอยู่อยู่ที่เดียวกันเลย

รู้สึกว่าไม่อยากกลับไปคุยกับคนเนี้ย ก็ จริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่คนดี
เท่าที่ควร แล้วก็ยังไม่ได้คุยไม่ยัง
ยังไม่ได้คุยกันตอนแรกๆยังศึกษากันไม่เต็มที่ ก็เหมือนมาเริ่มต้นใหม่
ที่บ้านตอนนี้ตัดต้นไม้ทิ้งหมดแล้ว อยากให้มันเริ่มต้นกันใหม่ทำไมอะ
เคลียร์อะไรขนาดนั้นจริงๆแล้วผมว่ามันก็เหมือน ลองกลับลองคุย
คบกับเขาก็ช่วงใกล้เขาดาวน์ ช่วงง้อช่วงใกล้เขาดาวน์
ก็ช่วงใกล้เขาดาวน์เหมือนกัน ก็อยากให้มีสีสัน หรือว่ามันเหมือนเป็นวันครบรอบ เออ ครับวันครบรอบ ด้วยด้วย
เราจริงๆเราเราไม่ดีด้วย ให้ไป
อันนี้พูดตรงๆ ผู้ชายพูดเลย จริงๆเราก็ ไม่ดีกับ เขาด้วย แต่ว่าจริงๆเราก็อยากแก้ตัวอยากจะข้อง ทำไมไม่เข้ามาตอนสองทุ่ม

ใหม่ปรับปรุงตัวนิดนึง ส่วนที่ไม่ดีของเราต้องตัดทิ้งไปเลยไหมพอ มันคนเรามันก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ว่าคุยกันแล้วรับกันได้แค่ไหนมากกว่า นะผมไม่แก้ตัวครับผมก็ยอมรับ เราจะแก้ตัวยังไงบ้าง ไม่จะจะปรับตัวยังไงบ้างอะ
ก็ปรับตัวจริงแล้วก็ต้องคุยกัน
ผมว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่าคุยกันแล้วจะปรับตัวได้แค่ไหน
กว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะบางที รีบไปก็ ไม่ดีเป็นไรเหรอ ซึ่งมันต้องดาป่ะ
ก็คือสถานะตอนนี้ก็คือยังไม่มีเหรอพอส

กำลังง้อ อุ้ย ปกติต้องยัดเข้าปากนี่พูดออกมาเอง

เหมือนตอนนี้เราก็พิสูจน์ตัว
เรื่องปกติเจ้าชู้เนี่ยเหรอ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เจ้าชู้ดิ จะจะต้องงดเป็นคดีคือความเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีผมไม่ได้เจ้าชู้สักหน่อย แล้วเขาเป็นไงคะ

คนเดียว ตอนนี้คือคนเดียว คนเดียวครับ

มันก็ผมจริงจังอยู่แล้ว จริง
ริงแล้วจริงจังอยู่แล้วไม่งั้นไม่กลับมาหรอก ที่ผ่านมาก็
เรา คบกันเร็วด้วยคุยกันน้อยอะไรอย่างเงี้ย

ดีตามมา ก็เลยทำให้มันแย่ อย่างนี้จะ
คือแม่ของลูกของเราที่เราเคยพูดไว้ อ้าวมันก็ต้องอย่างนั้น

ตอนนี้คุยกันแล้วว่าไม่รีบแล้วแหละไม่ไม่ ไม่รีบแล้วคุยกันทั้งคู่แล้ว

มีการออก
เห็นกันแล้วครับ เออ กลัวเป็นวันที่แล้ว
จริงตอนนี้แค่เขาใจก่อนมันเยอะกว่านี้

แรกก็ยังไม่ค่อยบอกยังกักๆอยู่

เราใช้การแสดงออกมากกว่า

แสดงเหรอครับ ฮะ แสดงออก

โอเคนะ โอเคเห็นไหมเบาๆ